เดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์หลังเกมนะครับ

หลังเกมที่ทีมชาติไทยนะครับ
บุกมาเก็บสามแต้มนะครับ
เอาชนะเมียนมา ได้ถึงถิ่นนะครับ
สองต่อศูนย์ ครับอีกสักครู่เรา
คงจะได้ฟังหลังเกมของโค้ชซิโก้กันนะครับ
เกมวันนี้แน่นอนเป้าหมายของเราต้องการสาม
ที่มีอนาคตเพราะว่าพม่าอายุ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ฉะนั้นยังต้อง
เก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่งานเรายังไม่จบนะ
ครับถึงแม้ว่าวันนี้เรามีสองประตูนะครับ เราต้องไปเจอเขา
ที่เมืองไทยวันที่แปดนะครับเราก็ยังจะให้ความสำคัญอยู่
ความสำคัญอยู่ แล้วก็คิดว่าวันนี้ต้องขอบคุณแฟนนะฮะทั้งชาวพม่าเองแล้วก็ชาวไทยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ที่สนุกนะครับ Good evening, everybody. Uh, for the today game, uh, surely want to uh, win in this match and uh, to get the result. ด้านหลังผม นะ ค รับ บรรยากาศ And the Myanmar team is uh, the young.
They have a future ห้องแถลงข่าวนะครับ สื่อมวลชนทั้ง เมียนมาเองแล้วก็ไทยนะครับ Change today uh, to score.
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ
ความกระลักษณ์ชื่อผู้ชนมีวันใหม่และไทยนะครับ
อันนี้เขาแปลเป็นภาษา พม่านะครับ
ซิโก้พูดไทยแล้วก็ล่ามพูดอังกฤษแล้วก็
คนนี้เขาพูดภาษาเมียนมานะครับ
ให้สื่อมวลชนเมียนมาได้รับฟังนะครับ
อีโรมิชาเฟอร์ริมเอฟอร์เซลลิมอีกส่วน
สู่น้องสู่

Data. So uh, Guwahati is a very uh, easy for you. เอ่อไม่เอ่อฟุตบอลนะฮะก็

ก็เป็นผลของเกมนะครับวันนี้ก็

ว่าพม่านะเสีย
นะก็เรายังคงไม่ประมาทนะครั
ก็ยังให้ความสำคัญอยู่นะครับ Thank you for the football today.
อย่างนี้ก็ยังคงพลึกไม่ประมาท
มีนัดแล้ว

รู้สึกที่บ๊วยมากคุยอย่างนั้นอย่างเดียวกันเนี่ยเนอะ

ขอบคุณก็เดี๋ยวบุญพี่แปดโปรซิกว่าใครเป็นศีลกระแรกนะครับ

พูดถึงลูกทีมหน่อยครับวันนี้ผลงาน
In your home game. First eleven. In your home game, when you use your best eleven. You want to go now? You know, โอเคนะครับเรามี
สามคนนะครับก็เดี๋ยววันที่แปด
รู้นะครับว่าใครเป็นสิบเอ็ดคนแรกนะครับ ครับพี่โก้ครับ Okay, we have twenty-three players, and uh, on eighth of uh, December, we will know who is the first eleven. โอเค ကျွန်တော်ရှိအကောင်းဆုံးကစားသမား။
ครับพี่โก้ครับมุ้ยยิงสองประตู
ตอนนี้แซงพี่โก้ไปแล้วพูดถึงลูกทีมหน่อย

แต่อีกสองเป็นตัวโลงแทรม
หวังว่าคุณจะชีพสรุปรับได้
หวังว่าคุณจะชีพสรุปรับได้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

แน่นอนนะครับเราวันนี้เราบอกน้องๆว่านะครับ
พรุ่งนี้นะครับ เป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่
เก้า ซึ่งมีความสำคัญเราต้องการสามแต้มในวันนี้ นะครับ
นอกเหนือจากถวายแด่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วเราต้องการเทิดพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับนะ

ทุกคนก็ทำได้สำเร็จในวันนี้ This is a true knowledge.
เกินเท่าไหร่เกินเท่าไหร่คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
Birthday of ศิลามา
คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
เชียงรายเนี่ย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
คนอื่น
คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่

คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
อ๋อ เอ่อ ยากที่จะพูดนะฮะเพราะว่าเราก็คิดว่าเราจะคอมเมนต์เฉพาะไทย นะฮะ
Performance ของ พม่าน่าจะเป็นโค้ชพม่า
คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่หรือไม่เกินเท่าไหร่
สำหรับใครนะครับประมาทของเขามากรักษณะที่เขาประมาทของเขามาก
Đây là thứ gì mà bạn Uh, he asked about uh, is the first uh, win.
เนาะเอ่อหรือจะเป็น
ฉะนั้นที่นอกสนามเราเป็นเพื่อนกันในสนามก็เราต้องสู้กัน
ฉะนั้นว่าวันนี้มันว่าจะแพ้แต่ว่าเราจะเป็นเพื่อนดีกว่า

ที่นั่งกันต่อไปและจริงที่ออกไปฉะนั้นก็คือวันนี้

กับอันดับสุดท้ายซึ่งผู้พี่คุณพิมพ์สำคัญซึ่งผู้พี่คุณพิมพ์สำคัญ

ございました。
ขอบคุณครับ

ใช่ไหม
ได้
ขอบคุณครับ
ก่อนนะเดี๋ยวไปแรง

ขอบคุณครับ

ใช่ใช่